ใช่ค่ะคิดดูสิตอนคบกันเนี่ย
ฝ่ายชายนะแอบซ่อนกล้องในหลอดไฟ

ใช่ค่ะแล้วก็แอบถ่ายตอนที่เธอมีอะไรกันกับผู้ชาย

แล้วพอเลิกกันไปแล้วฝ่ายชายนะบอกว่าขอตังค์สองแสน
ฝ่ายหญิงไม่ให้ผู้ชายปล่อยคลิปนี้ค่ะ
เห็นทั้งการมีเพศสัมพันธ์เห็นใบหน้าของผู้หญิงชัดเจนนะครับ ใช่ค่ะ
คือมันเป็นภาพจากมุมสูงไงเพราะว่ากล้องมันอยู่ที่หลอดไฟ
เอามาเรียกตังค์สองแสนจากฝ่ายหญิงผู้หญิงเนี่ยไม่ได้จ่ายเงินให้ไง
แล้วปรากฏว่าโดนปล่อยคลิปจนเธอเนี่ยต้องลาออกจากที่ทำงานเลยนะ

กับฝ่ายชายสามปีที่แล้วแล้วก็เลิกกัน
พอเลิกกันไปฝ่ายชายนะคูตามรังความตลอดเลย
รังความเธอที่ทำงานขู่ทำร้ายเธอทำร้ายลูกทำร้ายแม่ของเธอ
จนมันกลายเป็นคดีความแล้วฝ่ายชายนะ
มีคดีเรื่องยาเสพติดติดคุกเพิ่งออกมาจากคุกเนี่ย
เดือนกันยาที่ผ่านมามาระรานเธอตลอดค่ะ
แล้วเธอบอกว่าชีวิตเธอทุกข์ใจมากหลังจากที่เธอไม่ได้เอาเงินให้ผู้ชายสองแสนอะ
ปรากฏว่าโดนปล่อยคลิปแบบนี้ ทีนี้ค่ะก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องกับคุณกันจอมพลังนะ
คุณกันจอมพลังเองประสานไปยังผู้กำกับสภ.เมืองอ่างทองปลัดอำเภอพมจังหวัด
ตอนนี้ว่าอยากให้ตำรวจออกหมายจับในตองที่เป็นอดีตแฟนของเธอ
เพราะว่ามีการข่มขู่คุกคามด้วยเธอก็กลัวเรื่องความปลอดภัยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจสพเมืองอ่างทองสอบปากคำฝั่งผู้เสียหายแล้ว
เดี๋ยวจะมีการออกหมายจับอดีตแฟนนุ่มต่อไปด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องแชทต่างนะฮะที่มาเป็นหลักฐานให้ตำรวจได้ดูนะฮะ
ก็เป็นแชทเธอก็เคยคุยกับผู้ชายนะ
ผู้ชายก็บอกว่าทำตัวเองนะอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วก็มีเรื่องของการข่มขู่เรื่องของการดูแลลูกอะไรด้วยนะฮะ